คุณผู้ชมครับเรื่องของโรงไฟฟ้าฐานหินเทพาที่จังหวัดสงขลา
กลับมาเป็นประเด็นให้พูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากที่คอรมอเดินทางไปประชุมสัญจรที่จังหวัดสงขลา
มีการเดินขบวนพยายามที่จะยื่นหนังสือกัน
แล้วก็อย่างที่ท่านทราบข่าวมีการปะทะกัน
ต้องจับกลุ่มแกนนำไปดำเนินคดีนะครับ
ได้ชี้แจงอธิบายข้อความโดยบอกว่านายมนตรีเนี่ย
ยืนยันว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าจะก่อสร้าง

แต่ว่าเรื่องของโรงไฟฟ้าฐานหินเทพาที่กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งหนึ่งนั้น

เหตุการณ์ปะทะกันของตำรวจกับเครือข่ายคนสงขลาปัตตานีไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ที่ต้องการเดินทางไปยื่นหนังสือคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาจังหวัดสงขลา
ให้นายกรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร
กลายเป็นภาพข่าวที่ถูกถ่ายทอดไปทั่วประเทศ
และทำให้โครงการนี้กลับมาสู่ความสนใจของประชาชนอีกครั้ง
โครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาเกิดขึ้นตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศ
ปัจจุบันมีกำลังการผลิตไฟฟ้าประมาณ สามพัน เมกะวัตต์
ขณะที่ความต้องการไฟฟ้าสูงสุดใกล้เคียงกับกำลังผลิตที่ราว สองพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์
ซึ่งหากมีเหตุฉุกเฉินอาจเสี่ยงต่อการเกิดไฟฟ้าดับทั้งภาคเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย
สาเหตุที่กระทรวงพลังงานเลือกเชื้อเพลิงเป็นฐานหิน
ก็เพราะปัจจุบันไทยพึ่งพาการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติถึงร้อยละ หกสิบ
แต่ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยกำลังจะหมดไปในไม่ถึงสิบปีข้างหน้า
ส่วนเชื้อเพลิงถ่านหินปัจจุบันยังมีสัดส่วนในการผลิตเพียงแค่ร้อยละ สิบแปด
และมีจุดเด่นเพราะเป็นเชื้อเพลิงที่มีราคาถูก
มีต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าเพียง สองบาท หกสิบห้า สตางค์ต่อหน่วย
ซึ่งมีเทคโนโลยีกำจัดมลสารทางอากาศ
ทั้งเครื่องควบคุมก๊าซออกไซด์ของไนโตรเจน
อุปกรณ์ดักจับไอประหลอด อุปกรณ์ดักจับฝุ่น
ซึ่งปริมาณมลสารที่ปล่อยออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่ากรมควบคุมมลพิษกำหนด
อยู่ในระดับดีกว่าเกณฑ์แนะนำขององค์การอนามัยโลก
ซึ่งรวมไปถึงค่าการระบายโลหะหนัก
ซึ่งทั้งในส่วนของโรงไฟฟ้าฐานหินและท่าเทียบเรือ
ผ่านการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่แล้ว สาม ครั้ง
โดยจะนำรายงานฉบับสมบูรณ์เสนอต่อสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือสผอีกครั้ง
เพื่อประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีตามขั้นตอนต่อไป
ส่วนของท่าเทียบเรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.
นอกจากรับฟังความคิดเห็นตามขั้นตอนตามกฎหมาย ที่ผ่านมากฟผ.ยังเปิดให้ชุมชน มีส่วนร่วมให้ความคิดเห็นตามแนวคิดการพัฒนาไปสู่โรงไฟฟ้าชุมชน โดยเฉพาะข้อห่วงใย เช่นเรื่องมัสยิด กุโบ และวัด ที่จะไม่มีการโยกย้ายออกจากพื้นที่โครงการ โดยมีข้อตกลงร่วมกันเป็นรัฐ
ธรรมนูญชุมชน ที่จะเป็นแผนแม่บทในการพัฒนาร่วมกันตลอดอายุ สามสิบ ปีของโรงไฟฟ้า จึง
ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ให้การสนับสนุนโครงการ ก็แล้วคนส่วนใหญ่เขาโอเคอะ แล้วทำไมไม่มองคนส่วนใหญ่บ้างอะงั้นประชาธิปไตยหรือเปล่าฮะเออ เอาก็ คนส่วนน้อยที่เขาไม่ ฟัง
ก็ศูนย์ร้อยก็ยื่นหนังสือมาสิ
อันไหนที่รัฐบาลทำได้ก็ทำอันไหนทำไม่ได้ก็ไม่ทำ อ่า เออ ใช่ไหม
เพราะคนเสียงส่วนใหญ่เขาก็โอเคอะแล้วจะทำยังไงอะ
เครือข่ายคนเทพาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ซึ่งประกอบด้วยเครือข่ายภาคประชาชนในอำเภอเทพา หกสิบเจ็ด องค์กร
ได้ยื่นหนังสือสนับสนุนและเร่งรัดในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าเทพาถึงนายกรัฐมนตรี

รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบหก เป็นตัวแทนรับมอบ
ที่ค่ายอิงคยุทธ์บริหารจังหวัดปัตตานี
ซึ่งผู้สนับสนุนโครงการยืนยันว่า
ได้รับข้อมูลและได้ร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการดำเนินโครงการ
อย่างต่อเนื่องตลอด ห้า ปีจนคลายข้อกังวล
และต้องการยกระดับเศรษฐกิจในพื้นที่จากเม็ดเงินของโครงการ
โดยพร้อมเสียสละโยกย้ายครัวเรือนออกจากพื้นที่โครงการ
เพราะตระหนักว่าการเสียสละจะนำมาซึ่งความเจริญในพื้นที่และประเทศชาติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน